ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ
ค่ะสำหรับขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ
สืบเนื่องจากการที่คอสชค่ะ
มีคำสั่งลงมาตามมาตรา สี่สิบสี่ ยกเลิกพนักงานสอบสวน

ขั้นตอนนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปวงการตำรวจนะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างรวมทั้งจะส่งผลกระทบอย่างไรกันต่อ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจาย

ขอวนมาเรื่องของการปฏิรูปตำรวจอีกทีหนึ่งเถอะ
เพราะว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ได้เห็นความชัดเจนขึ้นมาแล้ว
ก็คือว่า สปทสภาปฏิรูป ประเทศเนี่ย
เขาได้นำข้อเสนอทิศทางในการปฏิรูปตำรวจ
เข้าสู่ที่ประชุมสนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ภาพที่เราเห็นชัดเจนชัดขึ้นมาก็คือ
ตำรวจจะต้องไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของการเมือง
การเมืองจะไม่ต้องครอบคำครอบงำงานของตำรวจ
เพราะถ้าการเมืองยังมีอิทธิพลและครอบงำวงการตำรวจได้
กระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นมีปัญหาแน่นอน
พูดง่ายว่าถ้าการเมืองสั่งตำรวจได้

และก็มีปัญหาช่วงที่ผ่านมาของประเทศไทย
ฉะนั้นแนวคิดที่ว่านี้ทำยังไงล่ะครับ
ที่จะให้ตำรวจปลอดจากการเมือง
นายกรัฐมนตรีอย่าไปเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้ง
ผบตร พูดง่ายๆก็คือว่าผบตร ไม่ใช่มาจากความเห็นชอบ
เห็นดีเห็นงามของ คนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วทำยังไง ไปดูโครงสร้าง ของการได้มา ของผบตร.
ในวงการตำรวจมีคณะกรรมการอยู่สองชุดครับ
ชุดใหญ่ก็คือว่า คณะกรรมการตำรวจแห่งชาติกตช.
คณะกรรมการตำรวจแห่งชาติมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานครับ
แล้วก็มีคนมาจากองค์กรอื่นประหลัดกระทรวงอื่นกพ
สำนักงานกฤษฎีกา อะไรต่อมิอะไร มาจากปปชก็มี
เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในสายงานของตำรวจก็เยอะ
เข้ามากำหนดทิศทาง แนวนโยบาย ทิศทางของการบริหารงานตำรวจแห่งชาติ
ชุดนี้เขาเรียกว่ากตชชุดใหญ่
มีนายกรัฐมนตรี นั่งเป็นประธานอยู่หัวโต๊ะ
แต่ส่วนใหญ่นายกเขาก็มอบให้รองนายกฝ่ายความมั่นคงนั่นแหละ
มาเป็นประธานแทน เว้นแต่สมัยคุณสมัครสุนทรเวช
คุณสมัครมาเองครับมานั่งหัวโต๊ะเองทุกครั้ง
ชุดที่สองเป็นชุดย่อยลงมา กตรครับ
ชุดนี้ นายกรัฐมนตรีก็ยังนั่งหัวโต๊ะอยู่นะครับ
แต่องค์ประกอบนั้นเปลี่ยนไป
องค์ประกอบก็มีตั้งแต่พบตรส่วนหนึ่ง
รองผบตร ส่วนหนึ่งที่อยู่ในตำแหน่ง
กับอีกส่วนหนึ่ง ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ
ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษเนี่ยมาจากไหนครับ
มาจากการเลือกของตำรวจครับ
คนที่กล้าทัดทานความไม่ถูกต้อง
เวลามีการประชุมกตรมีเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง
ตั้งแต่ผบตรรองผบตรจะเลหรือใครที่นั่งอยู่ในตำแหน่งเนี่ย

เขารู้เลยว่า ฝ่ายรัฐบาลนายกต้องการจะแต่งตั้งใครเป็นระดับไหนยังไง
เขาไม่กล้าทัดทานแต่คนที่กล้าทัดทานก็คือว่า
ผู้ทรงคุณวุฒิ ที่ตำรวจเขาเลือกกันมา
หลายครั้งที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าผู้ทรงคุณวุฒิพวกนี้แหละครับ
เขากล้าแสดงออกเพราะเขาเกษียณราชการแล้ว
ก็มีขานกัน มันขึ้นอยู่กับว่าสัดส่วนครับ
ถ้าสัดส่วนของผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย
สามารถที่ผนึกกำลังได้มากกว่าเขาก็ชนะ
แต่แม้ส่วนใหญ่ก็มาแพ้ฝ่ายที่ยังนั่งอยู่ในตำแหน่งนี่แหละครับ
ฉะนั้นถ้าจะให้ปลอดการเมืองจริงเนี่ย
ทั้งสองคณะนี้จะต้องไม่มีรัฐบาล
หรือนายกรัฐมนตรีหรือตัวแทนนายกรัฐมนตรี
นั่งหัวโต๊ะ เวลาจะมีการโยกย้ายตำแหน่งแต่งตั้งโยกย้ายแต่งตั้ง

เพราะถ้าพบตรมาจากการกำหนดกฎเกณฑ์ของฝ่ายการเมือง
ระบบอุปถัมภ์ที่เคยมีมา

ฝ่ายการเมืองก็ไปสั่งตำรวจได้

ให้เอาผิดไม่เอาผิด
นี่มันจะยุ่งกันไปใหญ่แล้วก็ยุ่งกันมาตลอดเรื่องนี้ไม่เป็นอิสระ

ถ้าการเมืองมาจิ้มได้ผบตรต้องรับใช้การเมืองเพราะเขาแต่งตั้งมา
แล้วดีไม่ดี ดีไม่ดีเสียเงินมาด้วยโอ้โหอันนั้นยิ่งแย่ใหญ่เลยครับ
เพราะกระบวนการมันจะมีวงจรนำหน้าวงจรอุบาทตามมาอีก
ฉะนั้นข้อเสนอสปทฟังดูเหมือนว่า
ถ้าอย่างนี้ การ การได้มาซึ่งผบตร.
กตชอย่ามายุ่ง ก็คือรัฐบาลอย่ามายุ่ง
ก็เหลือแต่กตร กตร ถ้ารัฐบาลยังนั่งอยู่หัวโต๊ะ
ส่งคนมานั่งหัวโต๊ะก็หนีไม่พ้นอีกครับ
ก็เลยมีข้อเสนออีกทางเลือกหนึ่ง
เลือกพบตรได้ไหม
ใครเป็นคนเลือกล่ะครับเอาตำรวจทั่วประเทศนั่นแหละครับเลือก
เอาเลือกยังไง เอาจากคนที่อยู่ในสถานะที่จะเป็นผบตรได้
สมมุติรองผบตรอาวุโสหนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่แหละ ขึ้นแท่นโชว์เลย
และให้ตำรวจเลือกกันว่า จะเลือกใครเป็นผบตร.
เขาบอกถ้าอย่างนี้ ไม่มีการซื้อขาย
พบตรได้มาโดยการเลือกไม่ต้องเอาเงินไปให้ใคร
แล้วไม่ต้องเอาเงินไปให้ใครก็ไม่ต้องถอนทุนคืน
และถ้าไม่ต้องถอนทุนคืนระดับผู้บัญชาการระดับผู้การระดับผู้กำกับ
ก็ไม่ต้องไปหาเงิน เพื่อส่งกันเป็นทอด
แล้วถ้าระดับผู้บัญชาการระดับผู้การระดับผู้กำกับ
ไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาประโยชน์เพื่อหาเงินส่งกันไปเป็นทอด
ระดับตำรวจล่างลงมาก็จะดีขึ้น
ฉะนั้นสภาพที่เป็นอยู่ที่ผ่านมาก็คือว่า
ประเทศไทยการบังคับใช้กฎหมายล้มเหลวหย่อนยาน
ก็เพราะเรื่องนี้แหละครับ ก็เพราะว่าตำรวจไปจมปลักอยู่กับผลประโยชน์ส่วนหนึ่ง
ผลประโยชน์จากแหล่งที่ผิดกฎหมาย จากแหล่งธุรกิจสีเทา
แล้วไม่กล้าไปทำอะไรเขาเพราะว่าไปผูกพันได้ผลประโยชน์กับเขาอยู่
จำเป็นต้องหาเงินหาเงินส่งนาย คนที่ไม่มีผลประโยชน์ไม่หาเงินทำแต่งาน
ก็ไม่ได้เลื่อนขั้นไม่ได้เลื่อนตำแหน่งในที่สุดก็วนกันอยู่อย่างนี้ครับ
กระบวนการทำผิดกฎหมายในบ้านเรามันถึงแก้ไม่ได้ไงครับ
ก็เพราะว่าไปพันเรื่องผลประโยชน์ เอาง่ายๆเลย เวลาเนี้ยรถกระบะ
รถมอเตอร์ไซค์ ขี่แป๊บแป๊บแป๊บแป๊บไปเจอตำรวจตั้งด่านต้องจ่ายเงินเขาครับ
เพราะถ้าไม่จ่ายเงินก็พูดในธรรมนองว่าถ้าไม่จ่ายเงินไปจ่ายเองที่โรงพักแพงนะ
ถ้าจ่ายเสียตรงนี้ถูกหน่อยร้อยสองร้อย คนก็เดือดร้อน
ถ้าไม่มีการซื้อขายตำแหน่งเรื่องนี้ไม่มีเกิด
แล้วถ้าไม่มีการซื้อขายตำแหน่งตำรวจท้องที่ไม่ปกป้องแหล่งทำผิดกฎหมาย
มันก็ไม่เกิดลักษณะที่เป็นข่าวไทยรัฐเมื่อเช้าไงครับ
อะไรล่ะ กองปราบ ไปปฏิบัติการฟ้าสางที่ไหนล่ะปทุมธานี
บุกเข้าไปจับ กองปราบไปเองเพราะว่า
ตำรวจท้องที่ เขามีความคุ้นเคยผูกพันอยู่กับธุรกิจที่ผิดกฎหมาย
ธุรกิจสีเทาไม่กล้าไปจับเขาก็ต้องมีหน่วยอื่นไปจับ
ก็เป็นอย่างนี้ต่างประเทศไม่มีหรอกครับ
คุณไม่ทำตามหน้าที่เชิญคุณไปทำอย่างอื่น
แต่คนที่ทำหน้าที่ต้องทำตามหน้าที่ของเราเนี่ย
ถ้าตำรวจท้องที่ไม่ทำหน้าที่ไม่กล้าจับบ่อน
เพราะหากินอยู่กับบอลได้รับสวยจากบอล
ต้องเอาตำรวจหน่วยอื่นไปจับไม่กล้าจับสถานบริการ
ไม่กล้าจับอาบอบนวดไม่กล้าจับแหล่งผิดกฎหมาย
ก็ต้องเอาหน่วยอื่นไปจับวันดีคืนดีหน่วยสวัสดิการเด็กและเยาวชน
ก็ไปตรวจ จับกลุ่มบาเทคเพราะว่าปล่อยให้เยาวชนเข้า
ตำรวจท้องที่ก็เดือดร้อนกันใหญ่
วันดีคืนดีฝ่ายสืบสวนสอบสวนก็ไปจับ
เขาบอกไว้ฉีกหน้าตำรวจท้องที่เพราะตำรวจท้องที่ไม่ทำงาน
วันดีคืนดีกองปราบเข้าไปอย่างที่ว่าเนี่ย
มันทำไมเกิดลักษณะอย่างนี้ล่ะครับ
ก็เพราะเราปล่อยให้ตำรวจไปผูกพันอยู่กับแหล่งทำงานที่ผิดกฎหมาย
เพราะอะไรล่ะครับเขาต้องหาเงิน เพื่อไปซื้อตำแหน่งไงครับ
ฉะนั้นถ้าตัดยอดตั้งแต่ข้างบนผบตรได้มาโดยไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง
ไม่ต้องไปพึ่งพาการเมือง ระดับผู้บัญชาการก็ไม่ต้องจ่ายเงินซื้อตำแหน่ง
ระดับผู้กำกับก็ไม่ต้องจ่ายเงินซื้อตำแหน่งระดับสารวัตรก็ไม่ต้องจ่ายเงินซื้อตำแหน่ง
ระดับลูกแถวก็ไม่ต้องมารีดไถไม่ต้องมาเอาเงินของชาวบ้านส่งให้นาย
มันพันกันไปหมดล่ะครับ นี่คือเรื่องสำคัญที่คิดว่าวงการตำรวจจะต้องปฏิรูป
ส่วนเรื่อง การแยกการสอบสวนออกมาเอาละประกาศคสชฉบับที่สี่สิบสี่เอากลับไปเหมือนเดิม
งานสอบสวนไปอยู่กับผู้กำกับเหมือนเดิมไม่เป็นไรแต่ว่าในทางยาวเขาบอกว่า ถึงจะยังไงก็ตามเถอะ
งานสอบสวนจะต้องเป็นอิสระนี่ก็อีกช็อตหนึ่งแต่ว่าดูใกล้ๆแล้วช็อตนี้ไม่มีใครกล้าเสนอ
เพราะว่าถูกแรงต้านเยอะที่จะแยกพนักงานสอบสวนออกมาจากฝ่ายตำรวจ
เพื่อให้การสอบสวนเนี่ยถ่วงดุลกับตำรวจกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่เอาคนไม่ผิดไปติดคุก
ไม่ใช่ไปตั้งข้อหามั่วแล้วก็สอบกันเองส่งฟ้องเอง อะไรต่ออะไรเอง
คนที่ถูกยัดเยียดข้อหาเนี่ย เยอะนะครับ เขาก็เสียดายเขาก็ร้องห่มร้องไห้
ทุกข์กันทั้งครอบครัวแหละครับฉะนั้นเราจะติดตามเรื่อง การปฏิรูปตำรวจกันต่อไป
เพราะนี่คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรามากที่สุดอีกอาชีพหนึ่งครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
หลังจากการปฏิรูปทั้งกตรและกตชไปแล้วนะคะเป็นอิสระไม่ถูกแทรกแซงจากการเมือง
ต้องดูกันต่อนะคะว่าความอิสระนี้จะใช้กลไกอะไรควบคุมนะคะขอบคุณคุณสุภาพค่ะ